นี้สามสิบกว่าแต่สวยมากนั่นก็คือ
คือปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
ดูสิคะโอ้โห ออร่านะ

งานนี้นะคะทำเอานุ่มตาวาวร้องว้าวด้วยความตะลึ
เพราะสาวปุ๊กลุ๊กนะคะมาในชุดเรสสีขาวโชว์ให้เห็นส่วนเบาส่วนโค้งที่สุดแสนจะเซ็กซี่ค่ะ
ซึ่งหลังจากสัมภาษณ์เสร็จสิ้นบนเวทีแล้วนะคะปุ๊กลุ๊กก็เดินลงมาเลยค่ะ
เดินมาสับเลยค่ะเปิดใจกับพี่สื่อพี่นักข่าวนะคะอย่างเป็นกันเองค่ะ
ปุ๊กลุ๊กเผยนะคะว่าหุ่นพร้อมเพรียวที่เห็นเนี่ยก็มาจากวินัยในการดูแลตัวเองการออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานอาหารค่ะ
โดยที่ผ่านมานะคะก็ได้เทรนเนอร์สุดหล่ออย่างหนุ่มไม้นี่แหละ
คอยเคี่ยวเข็นให้ปุ๊กลุ๊ก fit and firm ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนวันเกิดของหนุ่มไม้ที่ผ่านมาปุ๊กลุ๊กก็จัดปาร์ตี้ให้ค่ะ
โดยพาศิลปินในดวงใจไปเซอร์ไพรส์ก็คือพี่โก้มิสเตอร์แซคแมน
เช่นเดียวกับวันเกิดของสาวปุ๊กลุกเองนะคะแม้ปีนี้ฝ่ายชายหนุ่มไม้จะไม่ได้ให้ของขวัญอะไรเพราะว่าหายากจริงๆค่ะ
แต่หนุ่มไม้ก็ใจป่ามากค่ะตามไปจ่ายให้สาวปุ๊กลุ๊กทุกมื้อค่ะ

เอาสิ ลูกบอกหวานๆเลยนะคะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
แค่ได้รับความรักความใส่ใจจากคนรู้ใจเท่านี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
และเพื่อไม่เสียดีกีความเป็นสาวคนสนิทของหนุ่มไม้ทำไงรู้ไหมคะ
ปุ๊กลุ๊กโชว์ร้องเพลงเต้นเพลงรางวัลที่หนึ่งของไม้อวดพี่นักข่าวได้เลย
ตอนแรกแบบว่าจริงเพลงนี้ไม่มีท่าเต้นนะแต่ปุ๊กลุ๊กคิดให้ก่อนเลย

ตอนแรกคิดว่าจะเรียนแค่สามรอบตอนนี้คิดว่าหกหรือสิบดีนะ
วันเกิดฉันจะจัดกี่รอบก็ได้
เพราะฉันมีคนจ่ายให้